คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้นะคะสบายดีหรือเปล่า
พาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับอดีตนักร้องนักแสดงที่เคยโด่งดังมาก
ในยุคเก้าศูนย์พี่ปราโมทแสงสอนนะคะ
ใกล้ชิดติดขอบสนามบอลกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกับพี่แจ๊กกะรีนกันเลยค่ะ
สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ มาอยู่ที่สนามฟุตบอลแล้วก็อยู่กับนักฟุตบอล แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือพี่ปราโมทแสงสอน สวัสดีค่ะ นี่ไอดอลยุค แปดสิบ เอ้ย เก้าสิบ เราเล่น เพราะว่าจริง วันนี้ ดาราเนี่ยคือเขามาซ้อมฟุตบอลกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก้า สิบตอนปลาย ครับเขาเรียกว่ารวมตัวพี่ๆเพื่อนๆน้อง
ที่อยู่ในยุค เก้าสิบ มารวมตัวเจอกัน ก่อนที่จะไปถามเรื่องราวชีวิต เอาฟุตบอลก่อนทำไม ชอบ ครับ
ฟุตบอลเห็นพี่โมดตามสนามบอลบ่อยมาก ค่ะ ก็ชอบชอบเตะตั้งแต่เด็กแล้วครับ ตอนเด็กเรียนไม่เก่ง

ก่อนที่จะไปถามเรื่องราวชีวิต
ความคิดของผู้กำกับของของเรา เวลาเราเจอแฟนๆเป็นไงบ้างคะแฟนเพลงแฟนละครอะไร ก็ยังเจอนะครับ ถ้าสมมติเจอในช่วงนี้เขาจะจำเราไม่ได้
เท่าไหร่แล้วเพราะว่าเพราะว่ามันมีภาพจำของเขาในตั้งแต่โลกทั้งใบหรือว่าในสมัย

แล้วก็ไปทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองชอบ
ได้ทำหนังแต่ก็เป็นหนังที่แบบหนังนอกกระแสอะไรอย่างเงี้ย

ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้ยี่สิบนาที

เพราะว่าเพราะว่าเขียนงานเองด้วย

ก็ดีขึ้นครับเพราะว่าครั้งล่าสุดนี้ก็หนักหน่วงเหมือนกัน
ถ้ามีแฟนเดินมาทักพี่โมด
ค่ะว่าสบายดีหรือเปล่าพี่มดจะบอกว่าไงบ้างคะ?
สบายดีครับก็โตขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้น
ได้รู้จักการ balance ชีวิตมากขึ้น

จริงแล้วบางทีเราก็ไม่สามารถลบความทรงจำ

สิ่งที่เราสร้างขึ้นมามันก็จะอยู่ใน ลาย
ใช่ไทม์ไลน์ชีวิตของเราอะไรเงี้ยประมาณนี้เราก็จะคิด
แล้วก็พยายามจะแบบจัดการกับตัวเอง
ฝากถึงแฟนหน่อยค่ะเผื่อจะได้ติดตามพี่โมด

ก็เริ่มกลับมาเล่นภาพยนตร์ครับเป็นหนังใหญ่
แล้วก็งานหนังยาวก็ไม่สัญญาดีกว่า

ต้องขอบคุณพี่ปราโมทแสงสอนมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ
บางทีเราก็ไม่สามารถลบความทรงจำ

พยายามจะแบบจัดการกับตัวเอง
หายไปนานเลยเหมือนกันนะคะกลับมาอีกที
ตอนนี้ก็ยังมีผลงานให้เราได้ติดตามกันแหละ
สำหรับผลงานทางหน้าจอก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ
เห็นพี่สบายดีแบบนี้หนูก็ดีใจนะคะพี่ปราโมทค่ะแต่เรา